คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมากลางเมืองพัทยาเลยค่ะ
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกเลยโอ้โหนึกว่าหนังฮ่องกงหนังจีน
มีรถหรูสองคันนะคะคาดว่าเป็นแก๊งมาเฟียจีนเนี่ยนะ
เขาไล่ล่าไล่ชนกันแล้วก็มีอาวุธด้วย
คันหนึ่งเป็นเบ้นสีขาวคันหนึ่งเป็นรถตู้เอาผ่าสีดำ

เร็วเร็วเร็ว
หลายคนดูคลิปนี้แล้ว

แล้วโอ้โหขับพุ่งชนไล่ชนกันแบบนี้ค่ะ

ไม่ใช่หนังตำรวจเขาไล่สกัดจับอะค่ะ
ก็เป็นนุ่มชาวจีนขับนะคะ
ทางตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส

ทั้งสองฝั่งเป็นคนจีนด้วยกันทั้งคู่ก็มีคนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนหลังโลตัสพัทยาเหนือ
คือเขาก็เนี่ยขับไล่ชนกันแบบนี้แล้วก็ซิ่งหนีไปทางถนนพัทยาเหนือค่ะ
ตำรวจสกัดจับได้ทั้งสองคันนะคะ
ไปจับได้ที่บริเวณไฟแดงปากทางพัทยาเหนือก่อนจะออกถนนสุขุมวิทนะคะ
ตำรวจเขาบอกว่าในฉางอายุยี่สิบแปดปีสัญชาติจีน

ตามตัวเนี่ยมีแผลถลอกแขนเสื้อเสื้อผ้าเปลือเปื้อนไปด้วยฝุ่นด้วยทราย
อีกคนนึงชื่อในเฉาอายุสามสิบสามปีสัญชาติจีนเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในรถมีมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม

ในรถตู้มีอุปกรณ์เป็นอาวุธเหล่านี้ค่ะ

ควบคุมตัวทั้งสองคนไปสอบสวนที่สพเมืองพัทยา
ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นชาวจีนสองคนนะคะ
รู้ชื่อคนนึงก็คือในห่วงอายุ๑๙
ถูกนำส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลไปแล้วก่อนหน้านี้

แล้วก็มีห่วงเนี่ยเจ็บไปหนึ่ง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเป็นกลุ่มชาวจีนนะคะ
เหมือนเขาทะเลาะกันมีปากเสียงกันคุยกันไม่ลงตัว
อีกฝ่ายหนึ่งอยู่บนถนนก็มีไม้เป็นอาวุธ
อีกฝ่ายหนึ่งใช้รถขับไล่ชนอีกฝ่าย

พอมีคนเจ็บเขาก็เลยซิ่งรถหนีกันไป
ก็มีคนแจ้งตำรวจตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัว
สาเหตุที่ทำร้ายร่างกายกันเนี่ยเป็นเหตุผลเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่า
เป็นเรื่องของแก๊งมาเฟียแก๊งไหนหรือเปล่า
ทำไมมาก่อเหตุอุกอาจไม่กลัวกฎหมายในบ้านเมืองไทยแบบนี้นะคะ
โอ้โห รอยสักเต็มตัว